วันนี้มีหนึ่งปรากฏการณ์เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยาก
แล้วก็ปีนี้เขาเชิญชวนให้ดูก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า

ปกติเรามองขึ้นไปท้องฟ้าตอนกลางคืนเวลามืด
เราจะเห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆไกลเป็นแถวยาว
แต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับทางสอดรเขาเชิญชวนเลยว่า
ถ้าหากใครไปพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานขึ้นไปบนดอย
บริเวณที่มีอากาศเปิดท้องฟ้าเปิดแล้วก็ท้องฟ้ามืดสนิท
ไม่มีแสงรบกวนสามารถให้จะเห็นแบบนี้ได้
ต้องขึ้นเหนือใช่ไหมคะ ลางานทันไหม ถูกต้อง

หรือว่า ถังน้ำนมในภาษาอังกฤษค่ะ

ประกอบไปด้วยก๊าซฝุ่นละอองแล้วก็ดาวเลิก

ส่วนที่อยู่ตรงกลางเป็นส่วนที่สว่างที่สุด

แถบสว่างพาดไปเป็นแนวยาวบนท้องฟ้านะครับ

ส่วนแนวใจกลางของทางช้างเผือกเนี่ยนะครับ
ปรากฏบนท้องฟ้าเฉียงไปทางใต้
และเนื่องจากใจกลางทางช้างเผือกอยู่ในกลุ่มดาวทางซีกโลกใต้นะครับ
ทำให้บริเวณทางตอนใต้ก็คือแถวไทยนี่แหละนะครับหล่นลง
สามารถที่จะมองเห็นใจกลางของทางช้างเผือกสูงจากท้องฟ้ามากกว่าภูมิภาคอื่น
ผู้ใดที่อยู่ในบริเวณแถบภาคใต้หรือว่าแถวเนี่ยนะครับ

แต่ว่าภาคใต้เนี่ยจะติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเมฆค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ภาคเหนือก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเห็นได้ชัดที่สุด
นะครับใครสนใจปรากฏการณ์นี้ก็เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่ทางสดรเขาคำนวณมาว่า
จะสามารถที่จะมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนที่สุด
ตีสี่ตีห้าเนี่ยตื่นมาน่าจะทันอยู่ ลองไหมเดี๋ยวต้องเตรียมขนขนมิ้งไงไหม คาดการณ์ว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือน ภาคเหนือไหมพี่มิว ไปไหม ไปไหม ถึงถึงกี่วันนะคะ วันที่หนึ่ง
ษายนแต่ว่าช่วงช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่
ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดนะครับเมฆบนท้องฟ้าจะค่อนข้างน้อยจึงสามารถจะมองเห็นเยอะที่สุดแต่ว่าหลัง
มีหมอกเริ่มมีอะไรเกิดขึ้นละความชัดก็จะน้อยลง
นะครับนี่คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจที่มาฝากกัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับอย่างที่ได้บอกไปใน

ชาวอีสานยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับ

ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำความเย็นมาให้
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง

บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเรา

ดังนั้นเช้าวันนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ก็จะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็น

เฉลี่ยแล้วมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาในครั้งนี้
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นอุณหภูมิเย็นลงไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็เย็นลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยนะครับเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเนื่องจากความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
จึงทำให้ความแตกต่างของอุณหภูมินั้นอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
แต่ว่ายังทรงเหมือนวันสองวันที่ผ่านมา
นี่คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมานะครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามอง
เพราะว่าจะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราก็คือ
เรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ก่อนหน้านี้คลื่นกระแสลมนี้เมื่อช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดฝนตกในช่วงปีใหม่

หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าคลื่นกระแสลมนี้จะเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ครั้งนี้คาดการณ์ว่าอาจจะมีแนวโน้มดิ่งมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
นั่นก็หมายความว่าจะสามารถที่จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆหนาตาขึ้นบนท้องฟ้าได้นะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากคลื่นกระแสลมนี้แผ่ลงมาจริงๆก็จะทำให้ตอนกลางวันแดดอาจจะไม่แรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้

วันสองวันนี้ฝนยังคงน้อยนะครับ
คลื่นยังคงสงบอยู่แต่ว่าตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แต่ว่าฝนก็จะไม่ตกหนักตกนานจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเหมือนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
และที่สำคัญครับใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ดังนั้นใครที่จะไปในภาคใต้ในช่วง สามถึงห้า ต้องติดตามการพยากรณ์อากาศดีๆนะครับ
ทีนี้มาดูในแต่ละภาคกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบจะสังเกตว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปท้องฟ้าค่อนข้างเปิดนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาแต่ว่าอุณหภูมินั้นยังคงเย็นๆสบายๆในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ส่วนต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ไปจนถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตอนใครที่ไปบริเวณตามยอดดอยอากาศหนาวเลยทีเดียว แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานนะครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากนี้มีลุ้นว่าจะลดลงไป หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
นะครับใครที่ไปตามยอดภู หนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางครับมีหมอกในตอนเช้านะครับอากาศเย็นๆสบายในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
จะสังเกตว่าวันสองวันนี้กลุ่มก้อนเมฆในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะเพิ่มมากขึ้น
ก็จะมีบทบาทสำคัญที่ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในตอนกลางวัน
ภาคตะวันออกครับมีความเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
ส่วนมากบริเวณทางตอนบนของภาคทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณทางตอนบนมีอากาศเย็น
มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร

หลังวันศุกร์เป็นต้นไปจะสังเกตว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้น

ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
เพราะว่าตอนนี้มีความชื้นเข้ามาปกคลุมในกรุงเทพอยู่
พอเจอกับอากาศหนาวลมเย็นที่แผ่ลงมาเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้
ช่วงนี้อุณหภูมิกรุงเทพยังคงเย็นสบายในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
แต่ว่า สองสาม วันนี้ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ว่าจะมีกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวขึ้นตามที่ได้คาดการณ์หรือไม่
เพราะไม่ฉะนั้นก็จะมีอากาศเย็นๆเกิดขึ้น
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครตลอดทั้งวัน

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป